มาติดตามเรื่องของการเมืองกันต่อคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าการเมืองยุคนี้เป็นยุคสมัยที่เปลี่ยนผ่านไปสู่นักการเมืองเจนใหม่รุ่นใหม่
เพราะว่าล่าสุดเองสองพรรคใหญ่อย่างเพื่อไทยก้าวไกลเองหัวหน้าพรรคก็ลาออกเพื่อเปิดทางให้คนรุ่นใหม่ไปทำหน้าที่แทนนะฮะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยหัวหน้าพักคนใหม่ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นคนรุ่นใหม่เจนใหม่ทั้งนั้น
แต่คำถามมีอยู่ว่าแล้วพักอื่นต้องผลัดใบเปลี่ยนใบแบบนี้หรือไม่
เพราะถ้าไม่เปลี่ยนอาจจะสู้สองพรรคนี้ไม่ได้ในอนาคตติดตามจากรายงานครับ
เมื่อสองพักใหญ่อย่างก้าวไกลและเพื่อไทยที่เคยเป็นเพื่อนสนิทตอนเป็นฝ่ายค้านมาด้วยกัน

ก็จะเป็นเพียงตัวประกอบ
การประกาศลาออกของหัวหน้าพัก
ทั้งสองค่ายมีนัยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงพักเพื่อไทยในแพทย์ชลนานศรีแก้ว
ประกาศละออกเพราะว่าเคยลั่นวาจาว่าจะไม่จับมือกับพักลุงในการจัดตั้งรัฐบาล
แต่สุดท้ายก็เอาพักของลุงมาร่วมรัฐบาลทั้งสองพรรคท่ามกลางเสียงค่อนแคะว่าตระบัดสัตย์กับประชาชน
ขณะที่พักเก้าไกลนายพิธาลิ้มเจริญรัฐลาออกเพราะว่าต้องเปิดทางให้สอสอภายในพัก
ได้ขึ้นมาทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านหลังจากที่ตัวเองถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
อนาคตทางการเมืองยังอยู่บนทางสองแพร่ง
นั่นจึงทำให้ทั้งสองพักต้องจัดการเลือกหัวหน้าพักคนใหม่
โดยพักเก้าไกลจะมีการเลือกหัวหน้าพักในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่จะถึงนี้
ส่วนเพื่อไทยจะมีขึ้นในวันที่สิบหกตุลาคม
แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่ารายชื่อว่าที่หัวหน้าพักคนใหม่ของทั้งสองพัก
ถือว่าเป็นยังบรัดหรือว่าเลือดใหม่ทางการเมือง
ก้าวไกลก็มีเต็งจ๋าอยู่สองคนคือไหมสิริกัญญาตันสกุลกับต่อมชัยธวัฒน์ตุลาธน
พร้อมค่ะแต่ว่าตอนเสนอชื่อเนี่ยยังไม่มั่นใจว่าจะมีทั้งหมดกี่ท่านนะคะ
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นมีชื่อของของของของดิฉันเนี่ยอยู่ในอยู่ใน shortlist ที่จะได้เป็นให้โหวตกันหรือเปล่าด้วยซ้ำค่ะ
ก็จริงก็ยังไม่อยากให้รีบเดากันไปค่ะอาจจะอีกไม่กี่วันเดี๋ยวคงจะมีความชัดเจนขึ้นค่ะ
ขณะที่เพื่อไทยรายชื่อที่ปรากฏก็มีเพียงชื่อเดียวคืออุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร
แต่ว่าถ้าถามว่าพร้อมไหมจริงๆแล้วเนี่ยตัวของอิงเนี่ยที่อยู่ที่นี่เนี่ยอิงทำเพื่อพรรคทุ่มเทเต็มที่ในในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ
แล้วก็มันก็อย่างที่บอกวันนี้วันเกิดพรรคนะพอพูดว่า สิบหก ปีเนี่ยความคิดความอะไรมันก็ มันก็มีภาพกลับมาหมดนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักความผูกพันในอิงพร้อมทำเพื่อพักเต็มที่แน่นอน
ด้วยการที่จะมีตำแหน่งหรือไม่ก็ตามนะคะ จะเป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่เป็น อิงคิดว่าอิงอิงก็เต็มที่กับพรรคเพื่อไทยค่ะ
ถ้ามีคนที่เหมาะสมกว่าแล้วจะนำพรรคได้ดีกว่าอิงยอม แต่ถ้าเป็นอิงแล้วคิดว่าดีที่สุดอิงก็ยอมเช่นกัน
ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเมืองไทยเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยนผ่านของยุคสมัยแล้ว
นักการเมืองหน้าเก่าที่เคยวนเวียนเล่นเก้าอี้ดนตรีเพื่อแย่งอำนาจกันตลอด ยี่สิบสามสิบ ปีกำลังตกยุค
กลายเป็นสินค้าหมดอายุที่ตลาดอาจจะไม่ต้องการอีกต่อไปแล้ว
นั่นจึงเหตุผลที่ทำให้พักอื่นต้องปรับกระบวนทัพใหม่เช่นกัน
การเฟ้นหาคนรุ่นใหม่คนหนุ่มคนสาวเข้ามาในสังกัดจึงเป็นภารกิจหลัก
แม้จะรู้ว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของทั้งสองพักนี้แต่ก็ไม่มีทางเลือก
เพราะหากยังฝืนใช้คนเก่าที่ยึดติดกับชื่อเสียงเดิมเลือกตั้งครั้งหน้าไม่เพียงขายไม่ได้
แม้แต่พักก็อาจจะรักษาไว้ไม่ได้เช่นกัน ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน